วันนี้กองพระราชพิธีสำนักพระราชวัง
ถือเลิกดีคือ สิบสี่นาฬิกาเก้านาที
ถึง สิบสี่นาฬิกาสามสิบเก้านาทีนะคะ
ในการประกอบพิธีบวงสวงตัดไม้จันหอม
เพื่อไปใช้ก่อสร้างพระบรมโกศ
ซึ่งวันนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีคุณสรอัต
รวิรังศรีอรุณก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วยบอกว่า

ติดตามได้จากรายงานพิเศษชิ้นนี้ค่ะ

เริ่มต้นขึ้นเมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาเก้านาที
โดยมีนายวุฒิสุมิตร รองราชเลขาธิการ

พร้อมด้วยผู้อำนวยการกองพระราชพิธีสำนักพระราชวัง

อธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช

ประกอบพิธีบวงสรวง สังเวย
และขอขมาเทพเทวาอารักษ์
ตัดต้นไม้จันหอมยืนต้นตาย สิบสอง ต้น
จากทั้งหมด สิบเก้า ต้นที่สำรวจก่อนหน้านี้
บริเวณอุทยานแห่งชาติกุยบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ตามเลิกช่วงเวลาระหว่าง สิบสี่นาฬิกาเก้านาที
ถึง สิบสี่นาฬิกาสามสิบเก้านาที
โดยรองราชเลขาธิการหลังน้ำเทพมน

พร้อมกับชาวพนักงานประโคมสัง
แตร ภูษามาลาและบันเถาะ
จากนั้นลงมาปักธูปบริวารที่เครื่องสังเวยทั้งหมด
ก่อนที่หัวหน้าพรามจะประกอบพิธีบวงสวง
และรองราชเลขาธิการลงขวานทองที่ต้นจันหอมต้นละสามครั้ง
โดยเริ่มต้นที่หนึ่งเป็นประถมฤกษ์
พร้อมกับโปรยข้าวตอกดอกไม้บริเวณรอบต้นจันหอม
จากนั้นดำเนินการตามพระราชประเพณีที่เหลืออีก สิบเอ็ด ต้นพร้อมกัน
เพื่อนำไม้จันหอมไปใช้ในงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ในการก่อสร้างพระบรมโกศส่งพระบรมศพ
เหนือพระจิตกาธานบนพระเมรุมาตร

ตัดไม้ก็ต้องพลีก่อน
เหมือนตัดต้นตะเคียนทอง มาขุดเรือไปที่นั่งอะต้องทำอย่างเงี้ย

คือจะไปขอไม้มาก็มีการขอขอพลี

โดยเฉพาะชาวต่างประเทศก็คงสนใจนะ
ไม้ที่ตัดนี่ก็เป็นไม้ยืนต้นตายไม่ใช่ไม้นู่นครับ
จากนี้คาดว่าประมาณเดือนธันวาคมนี้
จะดำเนินการตัดไม้จันหอมทั้งหมด สิบสอง ต้น
โดยกรมศิลปากรจะขอให้กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
ดำเนินการแปรรูปไม้จันหอมให้ได้ตามขนาดต่างๆ
ตามที่สำนักช่างสิบหมู่กำหนดการจัดสร้าง
เพื่อให้เหมาะสมต่อการใช้งานและการเลื่อยฉลุลายไทย ซึ่งระหว่างนั้นคณะวรรณศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ จะเป็นผู้ตรวจสอบอายุไม้
ขนาดไม้ และความสมบูรณ์ของไม้จันหอม ซึ่งกองราชพิธีสำนักพระราชวังคาดว่าไม้จันหอมที่ทำพิธีบวงสรวงในวันนี้
จะเพียงพอต่อการก่อสร้างพระบรมโกศ
สำหรับในพื้นที่อุทยานแห่งชาติกุยบุรี
ที่ผ่านมาเคยใช้ไม้จันหอมในงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระศพ
สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากาลยานิวัฒนา
กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์
และสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก
สรอาจ ลวิหลังศรีอรุณ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน